พิสูจน์แล้วสาวนั่งท้ายรถไม่ใช่ผี
ตอนนี้มีความคืบหน้ามาอีกนะคะ
ล่าสุดติดตามเจอแล้วนะคะว่าผู้ครอบครองรถที่เป็นคนปัจจุบันเนี่ยคือใคร
รวมไปถึงหาสาวคนที่นั่งอยู่ท้ายรถเจอแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
คลิปนี้คือฮาค่ะ หลายคนผีหรือคน
ตรวจสอบให้คุณผู้ชมเรียบร้อยไม่ใช่ผีนะคะ
ล่าสุดเนี่ยก็พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลหัวหมาก

ในที่สุดรู้ชื่อผู้ครอบครองรถแล้ว
คือนายนัทวัฒน์ไกรปรีดาวิริยะอายุ สี่สิบแปด ปี
โดยก็จะเชิญมาสอบปากคำในช่วงบ่ายวันศุกร์นะคะ
เบื้องต้นในคลิปเนี่ยมีความผิด
ถือว่าเป็นความผิดพระราชบัญญัติจราจรทางบกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะคะ
คนขับมีความผิดมาตรา สี่สิบสาม วรรคแปด
ข้อหาไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่น
โทษจำคุกไม่เกินสามเดือนหรือว่าปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท

ส่วนหญิงสาวก็มีความผิดเช่นเดียวกัน
ผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ วรรค สอง
ข้อหาเกาะห้อยโหนหรือนั่งรถยนต์
ขณะกำลังเคลื่อนตัวปรับไม่เกินห้าร้อยบาท
ซึ่งหากตำรวจตรวจพบว่าเป็นใครนะคะ
จะถูกแจ้งข้อกล่าวหาด้วยค่ะ
นอกจากนี้ยังพบว่ารถที่ตรงกับคันเกิดเหตุนะคะ
จริงแล้วจดทะเบียนเมื่อปี สองพันห้า
เดิมทีเนี่ยเป็นแท็กซี่ป้ายเหลือง

ก่อนที่จะดัดแปลงสภาพมาเป็นรถป้ายดำส่วนบุคคล

เพราะอย่างที่นำเสนอกันไปว่าทะเบียนเอาไปตรวจสอบ
เป็นรถที่หมดอายุการใช้งานไปแล้วนะคะ

ซึ่งคลิปนี้ก็ถ่ายไว้โดยช่างภาพของสำนักข่าวไทยค่ะ
บริเวณใต้ทางด่วนถนนพระรามเก้า
ช่วงค่ำวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน
ก่อนจะถูกแชร์ต่อไปบนโลกโซเชียลค่ะ
ต่อมามีคลิปอีกมุมหนึ่งมีพยานถ่ายไว้ได้อีกนะคะ
เป็นคลิปที่ผู้หญิงสวมเสื้อลายสีขาวดำเนี่ย
นั่งอยู่ท้ายกระโปรงรถช่วงห้าโมงเย็น
ในซอยพัฒนาการ ห้าสิบสาม นะคะ
นั่งมายาวตั้งแต่ยังไม่มืดเลยค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็มาเห็นเป็นคลิปแรกที่แชร์กันอยู่นี่แหละค่ะ
อีกคลิปมีเหมือนกันอันนี้เป็นคลิปสุดท้ายนะคะ
หญิงสาวคนเดิมลงมาจากท้ายรถ
แล้วก็ใช้รองเท้าทุบกระจกฝั่งคนขับ

ก่อนที่จะพยายามไปขวางหน้ารถนะคะ
แล้วก็รถคันนี้ก็ขับไปเลยค่ะ
อันนี้คือคลิปสุดท้ายที่เราเล่าไปเมื่อวานใช่ไหม

เห็นคลิปออกมาแบบนี้คนขับยังไงก็ไม่เปิดนะคะ
ชาวเน็ตก็วิจารณ์กันแหละค่ะถึงสาเหตุ
ว่าเธออาจจะทะเลาะกับแฟนหนุ่มคนขับ

พรุ่งนี้เดี๋ยวมีความคืบหน้ามาอีกนะคะ
เพราะว่าจะมีการนัดสอบปากคำกันสำหรับชายคนขับรถในคลิปค่ะ
นี่อยากรู้ว่าขับไปที่ไหนบ้างขับระยะทางไกลเท่าไห

นั่นน่ะสิคือเริ่มทีเดิมทีซอยพัฒนาการใช่ไหมคะ
แต่ว่าที่ผู้สื่อข่าวช่องเก้าเนี่ยถ่ายไว้ได้คือมาจากแถวสนามบิน
แล้วมาแถวเส้นพระรามเก้าก็คือ ระแวก ระแวก นั้นมันก็เวิ้งตรงนั้น

ภาพแรกนี่ยังสว่างสว่างอยู่ จนมืดอะ ใช่
นั่งนานแปลว่านั่งนานเหมือนกัน
พรุ่งนี้ค่ะรู้พร้อมกันคุณผู้ชมเดี๋ยวนำมาฝาก
เป็นซีรีส์ต่อเนื่องมากว่าสรุปแล้วนั่งทำไมทะเลาะอะไรเกิดมันเกิดอะไรขึ้น นะคะ